เดี๋ยวจะพาไปดูลีลาสุดมันกับการแข่งขันส้มตำสามวัย

เดี๋ยวไปดูกันสามวัยมีวัยอะไรบ้างที่จังหวัดตรังครับ
โอ้โหตัวข้านี่สุดจะทนจริง

พี่น้องผู้สูงอายุกว่าพันชีวิต
งานนี้เพื่อให้ทุกคนนั้นหันกลับมาดูแล
สุขภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ภายในงานก็มีกิจกรรมหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอบ
รมให้ความรู้กิจกรรมนันทนาการจัดบูธให้
ความรู้เรื่องสุขภาพ มีการทำขนมพื้นบ้านด้วย รวมไปถึงไฮไลท์
สำคัญการแข่งขันตำสามวัยวัยวัยวัยวัยวัยวัยวัยวัยวัย วัย คืออะไรไว มาก ไวมาก ที่สุด อันนี้เกิน สาม วัยแล้ว หรือยังไงคะ ไวไวไวไวไวไวไวอันนี้เกินแล้ว ก็คือ สามวัยเนี่ยครับเขามีทุกช่วงอายุมา
ร่วมกันในการ เล่นทำส้มตำแบบนี้ ก็คือมีตั้งแต่วัยเด็กอย่างนี้ถูกไหมน้องสีชมพูนี่ก็คือวัยเด็กวัยกลางแล้วก็สูงวัย
ใช่แล้วลีลานี่สุดของความมันจริง
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ถือว่าน่าสนับสนุนนะ
ผมว่าจริงควรจัดทุกจังหวัดเลยแบบนี้
เพราะว่าในช่วงนี้ช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ย
ก็เป็นช่วงเทศกาลที่เรานั้นควรจะหันหลังกลับมา
ดูแลผู้สูงอายุภายในบ้านด้วยครับ

คึกคักอะไรขนาดนั้น

เด็กน้อยนี่จะปีนเวทีขึ้นไปแล้ว